ถ้าสมมุติว่าเราเจอแบบนี้กับตัวเอง

พ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลาน

นี่กี่ร้อยเข็มคะเนี่ย โอ้โหร้อยกว่าเข็ม

เป็นบาดแผลบริเวณขาซ้ายของผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่แผลขาขวาก็มีไง

รวมแล้วขาสองข้างที่เป็นแผลเนี่ยเย็บไปน่าจะประมาณเกือบเกือบสองร้อยเข็มนะฮะ

คนเจ็บคือนางสาวนิสราอายุสามสิบแปดครับ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลย่านบางนาครับ
ขาซ้ายเนี่ยตกลงไปในท่อระบายน้ำเป็นแผลยาวเหยียดเลย

ขาขวาไม่ได้ตกร่วงลงไปด้วย
แม้จะอยู่ข้างบนแต่ก็มีรอยแผลถูกบาด

นายสมบัติอายุสามสิบเก้าบอกว่าโอ้โหเมียผมเนี่ย
เย็บไปแล้วน่าจะเกือบเกือบสองร้อยเข็มนะครับ

ทั้งแผลที่ร่างกายแล้วก็แผลในใจ
แม่ของคนเจ็บคุณแม่ทองจันทร์บอกว่า
ช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาครับ
ลูกสาวไปใส่บาททำบุญเสร็จแล้ว
เดินข้ามฝั่งถนนไปยืนโบกรถให้กับแฟน

จุดเกิดเหตุเดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับ
สิบทับหนึ่งหกนี่นะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
บริเวณจุดนี้ ปรากฏว่าจังหวะเดิน
หลังไปเหยียบฝาท่อระบายน้ำซึ่งเป็นเหล็กตระแกง
ลักษณะคล้ายแบบนี้นะแต่ไม่ใช่อันนี้นะ
ซึ่งไอ้ที่ไปเหยียบเนี่ยมันผูกมันพังชำรุด
แล้วเธอไม่รู้ไงขาซ้ายเลยร่วงตกลงไป

ลูกสาวแม่ตอนนั้นจะเป็นลมเลยนะเพราะว่าเห็นเลือดแล้วกลัว
นี่ฮะต้นเรื่องตรงนี้ครับให้เห็นชัด
แล้วฟังคุณแม่คนเจ็บเพิ่มเติมฮะ
เลือดมันเยอะไงมันก็ยกขาอย่างเดียวมันจะเป็นลมอะ
แล้วแกก็เร็วพยุงกันแล้วมีฝรั่งแหม่มจะมาจากไหนไม่รู้
แหม่มมาจากข้างในมาช่วยมาช่วยฟันแผล
ทำอะไรปิดแผลสักพักนึงเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะเรียกลงรถโรงพยาบาล
เสร็จแล้วรถเขามีใครใครก็บอกเอารถแฟนไปเลย
ให้หอยขับรถไปเลยเนี่ยก็เลยพากันทำแผลก่อนไง
แหม่มจะช่วยทำแผลแล้วก็เอาผ้าอะไรหนาปิดไว้ก่อนเลือด
ให้เลือดหยุดไงแล้วเสร็จแล้วก็ถึงได้ไปโรงพยาบาล
คนแถวนั้นบอกว่าบริเวณตรงนั้นนะครับ
มีคนตกท่อระบายน้ำจุดอื่นมาแล้วด้วยแต่ส่วนใหญ่เจ็บเล็กน้อย
แต่รอบนี้ลูกสาวแม่เจ็บหนักสุด
แฟนคนเจ็บครับคุณสมบัติบอกว่านี่วันที่สี่แล้วนะ
ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาติดต่อแสดงความรับผิดชอบเลย
คาดว่าค่ารักษาพยาบาลคงสูงเป็นหลักแสน
แล้วหมอยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาล
แล้วแผลตอนนี้ขอดูแผลอีกสักครั้งครับ
เริ่มมีอาการอักเสบด้วยเหมือนกันนะเนี่ย

อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยรับผิดชอบใส่ใจดูแล
แก้ไขปัญหาโดยด่วนจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

มีใครออกมาชี้แจงเดี๋ยวจะรีบรายงานให้ทราบต่อไป
เทศบาลบางแก้วยังไม่ได้มาตรวจสอบนะฮะ

เชื่อมเหล็กสามชิ้นมาแปะติดเอาไว้ก่อน